ขอพาไปดูเรื่องราวของความเชื่อกันก่อนดีกว่า

มีสัตว์อะไรที่เป็นแบบให้โชคให้ลาบ
เดี๋ยวจะพาไปดูที่นี่เขาพบ

ที่ให้โชคให้ลาบแต่ไม่ได้เพิ่งพบนะ

เดี๋ยวนับดูว่ามีหกขาจริงหรือเปล่านะคะ

หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่แล้วตรงหนอกด้านบนอีก อันนี้ขาปกติ
ขาก็เลยเป็นหกถูกต้องค่ะ

ไผ่ดำพัฒนาอำเภอวิเศษชายชาญ

เขาเหมาฝูงมาเลี้ยงเลยเลี้ยงกันเป็นสิบปี

แต่ขาที่ใช้เดินมีสี่ขาปกติ
ด้านบนอย่างที่บอกเนี่ยสองขานะคะแต่ก็ยังเลี้ยงดูกันมาเรื่อยนะคะ
วัวตัวนี้เขามีนิสัยที่แสนรู้ด้วย เวลาเดินออกไปหาอาหารทานกินเองเนี่ย
กลับบ้านเองได้ด้วยไม่ต้องออกไปหากินนะก็เดินกลับบ้านเลย
เจ้าของไม่ต้องต้อนกลับไม่ต้องอะไรเลยนะเพราะว่าเลี้ยงดูกันมาเป็นสิบปีแล้ว
แสนรู้มากสิ่งสำคัญที่สุดที่เจ้าของเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่า
ตั้งแต่เลี้ยงวัวตัวนี้มาเนี่ยนะทางครอบครัวเนี่ยมีโชคมีลาบมีเงินมีทอง
ไหลมาเทมาตลอดเลยความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย
ซึ่งตัวเองก็เลยคิดว่านี่แหละน่าจะเป็นเพราะว่าเจ้าหกขาที่มาให้โชคกับผู้เลี้ยงดู
จริงไม่จริงยังไงไปฟังเจ้าของกันดูค่ะ

นะคือทางบ้านก็คือว่าโดนโกงไปก็ได้คืนนะ
ก็นี่เขาก็บอกว่าคือเขามาให้เขาหลายเจ้า ฝึกแขกฝึกคนอิสลามแล้วให้ตัวเป็นแสนก็ไม่ได้ขาย คือต้องต้องเอาไว้เลี้ยงไปจนตายอะ เห็นไหม ขอซื้อราคาเป็นแสนไม่ขายมาขอซื้อเป็นแสน
มาหลายรายนะไม่ได้มาแค่ครั้งสองครั้งนะคะ
แต่ไม่ขายแน่นอนเพราะว่าอะไร
เจ้าของเขาบอกว่ามันเป็นความรักความผูกพันกันไปแล้ว
แล้วก็จะเลี้ยงดูกันมาจนตายกันเลยทีเดียว
ได้ยินแล้วนอกเหนือจากเรื่องของความเชื่อ
มันเป็นเรื่องของความรักความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์
เลี้ยงกันมาผูกพันกันมามันเป็นธรรมดาแหละนะไม่เป็นใครก็ไม่ขายอะ จริงๆหลักแสนก็ไม่ขายแต่ ว่าให้โชคให้ลาภยังไงก็เนี่ยแหละ ครับ อืมอะ
เป็นเรื่องของความเชื่อ แล้วกัน อืม ค่ะ ก็ ว่ากันไปนะมีตั้งหกขาแบบนี้นะ ปัญหาเรื่องของขาขาดนี่ไม่ต้องไปคิดถึงเลย ไม่ต้องกลัวขาขาด เพราะว่ามีตั้งหกขา อืม ไม่มี ไม่มี ใช่ ครบ ถูกต้อง ตำรวจมา คุณหมายถึงอะไร ไป